ครอบครัวนี้ญาติพี่น้องบอกทนทุกข์ทรมานมาหลายปี
หลานชายตัวดีติดทั้งเหล้าเมาทั้งยาอารวาส
บางทีเนี่ยถือมีดขู่จะขอเงินยายอายุแปดสิบจะอยู่ยังไง
ได้ ได้ ได้ งั้นมาซื้อน้ำแล้วหกสิบบาทนะ ขอให้มาซื้อน้ำแล้วหกสิบบาทนะ
เออ กูเดี๋ยวไปแกก็ไม่รู้ ฮะ
อะไรนะ ไอ้ประโยคข้างหลังคืออะไรนะ
พยายามฟังแล้วก็ฟังไม่ออกเหมือนกันรู้แต่ว่าเฮ้ย
แล้วตอนแรกที่เข้ามายาย ยายตะโกนอยู่แบบ

ที่บอกว่านี่แหละเขาทนทุกข์ท รมานมาแบบ นี้ Low management in terms
เวลาไม่คลั่งเดินมาขอเงิน
พอไม่ได้เงินมันจะตัดกลับไปอีกภาพหนึ่ง
ด้วยการโวยวายถือมีดขู่คนในบ้าน
และถามว่าบ้านหลังนี้มีคุณยายอายุแปดสิบนะคุณ
ย้ำอีกทีหนึ่งยายอยู่บ้านคนเดียว
ส่วนหลานชายคนนี้ก็อยู่บ้านติดติดกัน
ที่สำคัญน้าสาวบอกว่าใครก็ได้ช่วยที
กล้องวงจรปิดนะคะบ้านนี้เนี่ยเขาต้องติดเอาไว้
เพราะเอาไว้จับพฤติกรรมของหลานชายตัวดีนี่แหละ
ชื่อนายธัญชนกอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
มีบ้านอยู่ติดกันกับบ้านของคุณยาย
เมาเหล้าเมายาอยากได้เงินทีก็ถือมีดมาขู่ในบ้าน
ขู่จนคนในบ้านหวาดกลัวไปหมดโดยเฉพาะคุณยายค่ะ
ทำแบบนี้เนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนเลย

เกิดตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ
ตอนช่วงเย็นนั่นแหละพอเขาไม่ได้เงิน
เขาก็ด่าเขาก็บ่นแบบคนไร้สติ

น้าสาวนะคะของผู้ก่อเหตุชื่อนางธิระดาอายุห้าสิบสองปี
น้าสาวเล่าให้ผู้สื่อข่าวช่วยหน่อยเถอะคุณนักข่าว

เพราะอะไรรู้ไหมครอบครัวทนกับหลานชายคนนี้มาหลายปีแล้ว

ไปทำงานนะที่ต่างจังหวัดตั้งแต่ปีหกสิบนู่น

แล้วไม่ยอมติดต่อกลับมาหาลูกตัวเองเลย
ลูกอยู่คนเดียวแล้วก็คงไปติดยาเสพติดตอนหลัง
แล้วช่วงหลังนี่หนักขึ้นหนักขึ้นค่ะ
พูดคนเดียวด่าทอเป็นมาตั้งแต่ปีหกสองจนกระทั่งหนักขึ้นเรื่อย
เมาทีชอบทุบบ้านถือมีดขู่ไปทั่ว
แจ้งความเป็นคดีติดคุกกันไปแล้วหกเดือนด้วยนะ
แต่ออกมาเจ้าหลานชายคนนี้ก็เป็นแบบนี้อีก
ตอนหลังหลานมาบอกขอเงินไปซื้อกัญชาแล้ว
ขอเงินไปซื้อเหล้าพอไม่ได้โวยวายอย่างภาพที่เห็นในคลิป
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองมหาสารคามแล้วนะ
ผ่านไปอีกมาตั้งสองสัปดาห์
ตำรวจดำเนินคดีแหม่บอกว่ากำลังรออยู่ตอนนี้
ยังไม่มีความคืบหน้าแล้วถามว่าคนในครอบครัวจะอยู่กันยังไง
ทุกคนมีบ้านแต่ไม่กล้ากลับบ้านเพราะหวาดระแวงไปหมด
จิตตกกลัวจะถูกทำร้ายสงสารก็แต่ยายอายุแปดสิบแล้วค่ะ
ก็มาขอใหม่วันหนึ่งก็ประมาณสองสามรอบ
เขาจะไม่มีเหตุผลเลยไม่ฟังเลย
ทั้งที่เราเนี่ยเลี้ยงเหมือนลูกบางทีก็บอกเลยว่าขอตังค์ไปซื้อยา
ซึ่งยาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ายาหมายถึงยาอะไร
แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็เหมือนอยู่อยู่ดีก็จะด่า
บ่นอยู่บ้านตัวเองโดยที่เราไม่รู้สาเหตุเลย
ซึ่งมันสร้างความแบบหวาดกลัวมาก
โดยเฉพาะแม่เนี่ยแบบจะกลับบ้านทีไรนี่คือจะเป็น
เป็นเหมือนโรคกลัวบ้านค่ะ

จะพูดตอนที่ไม่มีคนไม่มีจะแบบอยู่ด้วยความแบบ หวาดกลัวพูดเลยว่าหวาดกลัวก็ได้แต่รอ

เห็นแบบนี้ถ้าไม่ได้เจอกับเราเราจะไม่เข้าใจ
คุณดูนะน้าสาวเนี่ยพูดไปร้องไห้ไปเสียงสั่นเคลือ
ขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาตัวหลานชายไปรักษาทีค่ะ